นี่ก็โหดเหลือเกินนะฮะวัยรุ่นสมัยนี้นะ
ขี่รถไล่เบียดกันแถวสายไหมนะครับ
อีกฝั่งหนึ่งรถล้มลงไปเขม่นกันในร้านเหล้าอะนะ
ค่ะไม่หยุดนะฮะลงไปรุมทำร้ายเขาอีกอืม
ตายไปหนึ่งเจ็บอีกหนึ่งนะฮะ โอ้โห
เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับ
ริมถนนสายไหมนะครับก่อนถึงปากซอยสายไหมสิบเก้านะฮะ ในเขตสายไหมกรุงเทพ นี่ฮะสอนอสายไหมก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับกู้ภัยกับทีมแพทย์ก็มา หลังได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกทำร้ายจนเสียชีวิตไปหนึ่งบาดเจ็บอีกหนึ่ง ผู้ที่เสียชีวิตอายุเพิ่งสิบหกปีนะฮะชื่อณัฐชัยนะครับ เสียชีวิตอยู่ที่ทางเท้า
ร่องรอยบาดแผลต่างๆก็คืออาการฟกช้ำตามร่างกาย โดยเฉพาะขมับซ้าย แล้วก็ที่คางด้วย
สีข้างด้านซ้ายด้วยซี่โครงนี่หักสองซี่นะฮะ โอ้โหดูสิ คือไม่มี อาวุธอะแต่ว่าซ้อมเขาจะน่วมอะ นะ น่วมอะอืม
ที่ล้มคว่ำอยู่คันหนึ่งคนเจ็บอีกคนนึงชื่อนายเนติพงศ์นะฮะอายุสิบหกปีเท่ากับผู้ตาย เป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์
ซึ่งเนติพงศ์เนี่ยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนแล้ว นี่นะฮะ เราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับได้คุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์เมื่อคืนนี้นะครับแล้วก็เป็นรุ่นพี่ของคนเจ็บคนตาย
เขาบอกว่าเมื่อคืนนี้เขาเห็นจักรยานยนต์หนึ่งคันนะ ซ้อนกันมาสองคน แล้วมีกลุ่มวัยรุ่นขี่รถตามหลังมา สักห้าคันได้ ขี่ไล่รถของคนเจ็บคนตายมาด้วยความเร็ว พอไล่มาทันเนี่ยก็เบียดกันจนล้มไปสองคัน จากนั้นกลุ่มวัยรุ่นที่ไล่ตามเนี่ยก็ลงไปทำร้ายกลุ่มผู้ตายที่ขี่กันมาสองคน ทั้งเอาหมวกกันน็อกฟา
ทั้งชกต่อยทั้งเตะทั้งกระทืบ จนสุดท้ายเนี่ย โอ้โหเนี่ยฮะ ตายคาที่ไปหนึ่งนะครับหลังก่อเหตุ กลุ่มพวกนี้ก็พากันขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป ไปตามเส้นทางที่มุ่งหน้าไปยังทางมีนบุรีนะครับ ซึ่งเขาบอกเขามารู้ตอนหลังเนี่ยกลุ่มคนก่อเหตุคือกลุ่มเด็กช่างย่านมีนบุรีเมื่อคืนนี้ข้ามถิ่นมาดื่มเหล้าแถวสายไหม แล้วหาเรื่องไปทั่ว เจอใครแต่ง อืม เอา
ตัวเหมือนเด็กช่างเด็กอาชีวะ ต่างสถาบันกับตัวเองเนี่ยหาเรื่องทำร้ายเขาหมด
คนเจ็บกับคนตายเนี่ยเขาไม่ใช่เด็กช่างนะ

แล้วนี้พอมันรุมทำร้ายรุ่นน้องผมเสร็จปุ๊บมันก็วนรถกลับไปทางวงกร
รุ่นผมก็โทรเช็ครุ่นน้องผมรุ่นน้องผมก็บอกว่า มันไปทางมีน
อ่าไปทางมีน เป็นนักศึกษา
ใช่ครับรุ่นน้องผมโทรเช็ครุ่นน้องของรุ่นน้องบอกว่ามันเป็นเด็กมีนโปร
ใช่เป็นเด็กช่างครับ

แต่พวกนี้มันทำเกินพอน้องผมล้มไปมันยังซ้ำอยู่
น้องผมทำอะไรไม่ได้แล้วนอนนิ่งไปแล้วมันยังเอาหมวกกันน็อกตีหัวน้องผมอีก
ผมก็พยายามช่วยวิ่งลงมาช่วยช่วยไม่ทัน

นี่ฮะจะเห็นจักรยานยนต์
ตามที่มีคนเห็นเหตุการณ์เลยบอกเห็นมากันห้าคันเนี่ย

ชาวบ้านต้องมาชะโงกหน้าดูอะค่ะรีบปิดประตูเลยเออ
เพราะว่าดูแล้วไม่ไม่น่าปลอดภัยอะ เออเห็นไหมฮะ
โอ้โห คือช่วงนี้กำลังรุมทำร้ายกันละ
เห็นไหมได้ยินเสียงไหมนี่ชาวบ้านต้องปิดประตูเลยนะฮะ
แล้วเขาก็รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่กันแต่เจ้าหน้าที่มาถึงนี่ก็
สองคนที่ถูกขี่รถไล่ตามมาแล้วถูกเบียดจนล้มนี่เขาก็
เห็นไหมเขามาช่วยแล้วมาช่วยห้ามแล้ว แต่ก็ไม่ทันนะครับ
เสียชีวิตไปหนึ่งนะฮะเจ็บอีกหนึ่ง
นี่คุณพี่ที่ออกมาก็ถือมือถือมาเลยเห็นไหม
โทรแจ้งเจ้าหน้าที่นี่แล้วเจ้าหน้าที่มานะครับไอ้พวกนั้นก็หนีไปแล้ว
เดี๋ยวดูตอนจักรยานยนต์ขี่มาอีกสักรอบจะเห็นว่าโอ้โหเร็วมากนะฮะ
นี่เห็นไหม มีคันนำไปก่อนแล้วที่เหลือนี่ตามไปแล้วมีเสียงโค้มเลยฮะ
คือเบียดเขาจนล้มฮะ แล้วก็ลงไปซ้อมเขา
คือไม่ได้ซ้อมแค่แค่แบบเป็นคู่อริแล้วก็ซ้อมแล้วก็
ท้าตีท้าต่อยแล้วก็จากกันไปไม่ใช่นะนี่ซ้อมเอาแบบเอาเขาตายเลยนะฮะ
ภูมิกับการสอนอสายไหมบอกว่าตอนนี้กำลังไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ในเส้นทางที่คนร้ายเนี่ยขี่รถหลบหนีไปนะครับ เชื่อว่าอีกไม่นานได้ตัวแน่ๆ
ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตของนายนัทชัยวัยสิบหกปี
แพทย์ระบุสาเหตุเบื้องต้น คือหน้าอกยุบนะฮะ จากการถูกกระแทก
ถูกจับโยนตัวลงไปก็ไม่รู้นะครับ ส่วนคนเจ็บเนี่ยตอนนี้อาการเลือดคั่งในสมองนะครับ
โครงหักสามซี่ ยังต้องรอการผ่าตัดนะครับยังไม่พ้นขีดอันตราย
แต่วันนี้เขาก็พอจะให้ข้อมูลได้แล้วนะตอนนี้อาการก็ดีขึ้นเริ่มดีขึ้น
นี่ฮะเนติพงศ์นะครับท่านผู้ชมครับ รอการผ่า หน้าบวมไปหมดเลยอะ
ตัดอยู่อยู่โรงพยาบาลนะครับเนติพงศ์บอกว่าเมื่อคืนนี้เข้าไปร้าน
เหล้าแถวสายใหม่นะครับก็ไปกันหกเจ็ดคนนะฮะ ส่วนทางผู้ตายเนี่ยเขาตามมาทีหลังนะครับ
กลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยเห็นไหมฮะ ฝั่งกลุ่มผู้ก่อเหตุมากันสิบกว่าคน
นั่งอยู่โต๊ะแบบนี้ฮะ มีโต๊ะขั้นกลางอยู่โต๊ะหนึ่งนะครับ
ไม่รู้ฝั่งไหนเป็นฝั่งไหนนะแต่เนี่ยเขานั่งกันอยู่แบบนี้
คำเมนต์กันแล้วนะฮะ จากนั้น พอออกจากร้านเขาก็ขี่จักรยานยนต์
ออกมากันนะครับเนติพงศ์ก็มากับนัทชัย กลุ่มผู้ก่อเหตุนี่คือ
ฝั่งซ้ายนะฮะกลุ่มคนเจ็บคนตายทางฝั่งขวานะฮะ กลุ่มคน
ก่อเหตุในเสื้อกลุ่มขาวเนี่ยกลุ่มเสื้อแดงเนี่ยกลุ่ม
คนเจ็บคนตายนะครับทีนี้พอออกจากร้านเนี่ยเขาก็ขี่จักรยาน
ยนต์ออกมากันแล้วกลุ่มพวกนี้ขี่รถไล่ตามนะฮะค่ะพอไล่มาเกือบ
ทันก็ถีบรถนะฮะ นี่จังหวะเนี้ย โค้งไปเนี่ยคือถูกถีบรถฮะ
รถล้มลงไปกลุ่มพวกนั้นก็ลงจากรถมาแล้วรุมกระทืบเลย
นิติพงศ์บอกพี่ดูหน้าผากผมนี่ ยังมีรอยพื้นรองเท้าของคน
ก่อเหตุประทับอยู่ที่ใบหน้า จริงด้วยนี่ไง โอ้เป็นรอยพื้นรองเท้าแบบ นี่ ฝากรอย
เท้าเอาไว้ อันนี้ไม่ใช่รอยเปื้อนนะคะเนี่ย ไม่ใช่รอย
กดนะคะ รอยรองเท้าแบบนี้เลยฮะ แล้วน้องที่เสีย โอ้ยตายแล้ว
ที่ผมเลยน่าจะหลับหลับไปด้วย

รู้สึกตัวก็อยู่โรงพยาบาลแล้ว เขาบอกรู้สึกตัวก็อยู่โรงพยาบาลแล้ว คือ

ผู้ชมครับพ่อของนิติพงศ์ที่บาดเจ็บนะครับ
บอกว่าอยากให้ตำรวจติดตามจับกลุ่มตัว
ล่าสุดเนี่ยมีคนส่งภาพกลุ่มผู้ก่อเหตุมาให้พ่อคนเจ็บดูนะครับ
เป็นเด็กนักเรียนที่เป็นนักเรียนช่างของเทคนิคแห่งหนึ่งแถวมีนบุรีนี่แหละ
ขณะเดียวกันเพื่อนของคนเจ็บคนตาย
เขาบอกกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาจำหน้าได้สองคนนะ
ซึ่งในช่วงที่อยู่แถวร้านเนี่ยมันจะหันหน้ามาได้เห็นอย่างชัดเจน
แล้วก็จะไปเทียบกับภาพอื่นที่ที่เขาไปเจอเจอกันนะนะ นี่ฮะ ค่ะ อีกคนนึงคาดว่ามาร่วมก่อเหตุด้วยคือ
อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นเป็นกลุ่มไหนกลุ่มไหนนะ เพราะว่าบางข่าวก็บอกว่ากลุ่มที่วงสีแดงก็ ไม่รู้ว่ามากับกลุ่มวงสีขาวหรือว่า
หรือว่าแยกกลุ่มกันหรืออาจจะไม่เกี่ยวข้องก็ได้ใช่ไหมหรืออาจจะไม่เกี่ยวข้องก็ได้นะฮะมันมีหลายคนจนไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะครับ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
มาดำเนินการโดยเร็วครับผมเพราะว่า มัน ถึงกับเสียชีวิตนะครับ
แล้วก็บาดเจ็บสาหัสนะครับ
เอาเป็นว่า ใครรู้ตัวนะฮะหรือผู้ปกครองรู้ว่าลูกหลานไปก่อเหตุ
ตรงเหตุนี้เกิดขึ้นเนี่ย ก็พาไปหาตำรวจสอนอสายใหม่เขาซะ

เพราะว่าเหตุนี้ไม่ใช่เล็กนะครับยังไงตำรวจเขาตามตัวอย่างแน่นอนนะฮะ

อีกคนนึงก็เจ็บหนักนะครับตรงนี้เราไม่แน่ใจนะ
ถ้าเกิดว่าใครเกี่ยวไม่เกี่ยวอย่างไรเนี่ย
อยากจะชี้แจงยังไงก็บอกทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราได้นะฮะ

จริงเพราะมันหลายคนนะคะแล้วก็มันก็หลายกลุ่มด้วย